บอกว่ามีหน้ากากอนามัยอยู่เนี่ยสองร้อยล้านกว่าชิ้น
แล้วจะขายทีนึงขายทีละล้านชิ้น

เอาง่ายคนที่มีตังค์สามารถซื้อได้
ทีนี้เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกัน
แต่ไปดูในคลิปที่มีการแชร์กันหน่อยค่ะ
ถึงมีแฮชแท็ก save แหม่มโพดำเพราะอะไรในเพจแหม่มโพดำแอดมินก็คือควีนเนี่ยแหละค่ะ ออกมาโพสต์คลิปนี้ แล้วก็ระบุข้อความนะ บอกว่าคนสนิทผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยเนี่ยมีหน้ากาก
ในสต็อกเป็นล้านอัน พร้อมกับหลักฐาน ติดต่อหลังไมค์ได้นะ ชาวโซเชียล หาเจอละคนอมหน้ากาก หาเจอ
ระบุพิกัดนะบอกว่าอยู่ที่พัทยา
โพสต์เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ลงภาพหน้ากากอนามัยหลายกล่องเลย
ระบุข้อความด้วยบอกว่าประกาศขายหน้ากากอนามัย
สินค้ามี ห้า ล้านชิ้นพรุ่งนี้ สอง มีนาคม
ราคาเบาจับต้องได้ สิบสี่ บาทต่อชิ้น
ใช้ในโรงพยาบาลทางการแพทย์ไม่แบ่งขาย
ขายทีละ หนึ่ง ล้านชิ้น
แล้วก็มีการบอกด้วยนะบอกว่าให้เอาแบบเอาเงินมาโชว์

นายหน้าไม่ติดทุนไม่ต้องมาเสียเวลาด่วน
ราคาไม่แรงแล้วก็บอกสรรพคุณของหน้ากากนี้
มันเป็นหน้ากากสามชั้นสินค้าเนี่ยอยู่กับกลุ่มทีมงานผม
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็มีการโพสต์ในเพจนี้เหมือนกัน
มีการโพสต์ ในเพจที่ระบุว่าเป็นคนสนิทของรัฐมนตรีช่วย
คือเขาโพสต์บอกว่าส่งหน้ากากอนามัยไปขายที่จีน
แล้วก็ลงภาพบุคคลต่างๆ ซึ่งก็เป็นภาพภาพถ่ายกลุ่มอะค่ะถ่ายหมู่อะ
มีตัวแทนจากรัฐบาลจีนมีกลุ่มทุนในจีน
มีเจ้าของโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย
ตัวแทนตำรวจในพัทยาเอาถ่ายรูปร่วมกันแบบนี้
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้ว ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ย

ขนาดหมอพยาบาลยังถูกบังคับให้ใช้คนละหนึ่งชิ้นต่อวัน
บางแห่งเนี่ยนะชิ้นหนึ่งต้องใช้ตั้งสามวัน
แต่ทำไมผู้ชายคนนี้มีอยู่ในสต๊อกเนี่ยสองร้อยล้านกว่าชิ้น

เพราะว่ามีทีมงานของคณะทำงานของรัฐมนตรีเนี่ย

ก็พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้
รวมถึงพอไปไล่ดูในโพสต์เนี่ยนะคะ
มีการโชว์ภาพบัตรผ่านเข้าออก
รัฐสภาของผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่ง
คือเหมือนเป็นการการันตีว่า
เออเนี่ยฉันรู้จักกับคณะรัฐมนตรีนะ

มีตัวแสดงสามตัวหลัก

สอนสุรีเป็นคนที่โพสต์บอกว่ามีหน้ากากอนามัยเยอะพร้อมขาย

สอนสุวีอ้างบอกว่ารู้จักแล้วก็สนิทสนมกับพิตินัน
ซึ่งเป็นผู้ติดตามของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีช่วย
ว่าการกระทรวงเกษตรก็เป็นประเด็นค่ะ
หลังจากที่เพจแหม่มโพดำเขามีการเอาเรื่องนี้ออกมาแฉ
ใช้คำนี้เลยแหละพอแฉเสร็จปุ๊บ

เป็นห่วงเพจดังเพจนี้กลัวว่าจะถูกปิดหรือเปล่า
พากันติดแฮชแท็กเซฟแหม่มโพดำ
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่อาจจะกระทบกับคนใหญ่คนโตด้วยเนี่ยนะคะ
วันนี้นักข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์ก็พยายามถามเรื่องนี้
กับนายกรัฐมนตรีนายกน่าเครียดเลยนะคะ

ข้อมูลที่เอาออกมาแฉถูกลบไปแล้ว
แล้วที่สำคัญมีข้อมูลที่น่าสนใจ
จากเจ้าของโรงงานที่ผลิตหน้ากากอนามัย

ออกมาโพสต์ลักษณะคือตัดเพาะเรื่องของหน้ากากอนามัยขาดตลาด

ผลิตสินค้าส่งตรงให้กับกรมการค้าภายในทุกวัน
เพื่อช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือโรงพยาบาล
แถมยังถูกเจ้าหน้าที่ของกรมการค้าภายในและทหาร
เข้าไปตรวจสอบที่โรงงานแบบถี่ยิบ
ลักษณะคือทำดีไม่ได้ดีอะค่ะ
ที่สำคัญเขาตัดเพาะด้วยบอกว่า
ของเนี่ยก็ส่งไปแต่เงินยังไม่เคยได้

และทางเจ้าของโรงงานเลยบอกว่าเอ๊ะ
แบบนี้ก็ได้เหรอเป็นแบบนี้ได้ยังไง
ทีนี้พอมันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้แน่นอนค่ะ
คือคนก็โฟกัสไปที่ร้อยเอกธรรมนัฐ
พรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยช่วงสายที่ผ่านมาก็
มีการออกมาแถลงถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
โดยร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีช่วยว่า
การกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ชี้แจง
กรณีที่เพจแหม่มโพดำออกมาแฉ
ว่าคณะทำงานของตัวเองก็คือ

เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับนายสอนสุวี
ภูระวีรัฐสวัชรี
คนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของโรงงาน
หน้ากากอนามัยที่มีหน้ากากอนามัยอยู่สองร้อยล้านกว่าชิ้น
แล้วก็จะเอาไปขายทั้งในประเทศในต่างประเทศ
ซึ่งทางร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยยืนยันนะคะ
ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงจรธุรกิจดังกล่าว

สพนปรือจังหวัดชนบุรีให้รีบตรวจสอบ
เพราะร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบพบมีการกักตุลจริงเนี่ย
จะมีการเอาทีมไปทลายวงจรนี้เลย
ส่วนกรณีของนายพิตินันที่ตอนแรกข่าวออกมาบอกว่าเป็นผู้ติดตามเป็นคนใกล้ชิด
เรื่องนี้ร้อยเอกธรรมนัฐบอกนะ บอกว่าเขาเป็นคณะทำงานของผม
เคยเป็นอดีตผู้สมัครสอสอสุราธานีพักพลังประชารัฐ
แล้วก็ได้คะแนนในพื้นที่ดีมาขอสมัครเป็นคณะทำงาน
ผมก็รับเอาไว้แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้สั่งการให้นายพิตินันเนี่ย
ไปแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีกับนายสอนสุวี
เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วแล้วก็
จะให้ตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในวันนี้
ถ้าเกิดเกี่ยวข้องผมจะไม่ละเว้น
ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดผมไม่เลี้ยงไว้แน่

แล้วร้อยเอกธรรมนัฐก็บอกว่าส่วนตัวไม่เชื่อว่าจะมีการกักตุนหน้ากากอนามัยถึงสองร้อยล้านชิ้นจริง
น่าจะเป็นคนที่อยากดังแล้วก็ไปถ่ายภาพคณะทำงานของผมเนี่ยแล้วก็เอาไปโพสต์
ทีนี้มีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่านายสอนสุวีก่อนหน้านี้
เคยโพสต์ข้อความโจมตีรัฐบาลมาตลอดเลยก็เลยไม่เข้าใจวัตถุประสงค์
ว่าการโพสต์นี้มันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะถามนายกนายกก็ไม่ได้ตอบอะไรถึงเรื่องนี้
แต่ว่าสีหน้าสีตานี่เครียดพอสมควรเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวเดี๋ยววันนี้จับตารอดู
ช่วงบ่ายช่วงเย็นมีอะไรเพิ่มเติมรายงานให้ทราบนะคะ